วันนี้เกะกะกองถ่ายของเรานะคะ จะพาไปดูสองแม่ลูกนี้เขาทำกิจกรรมร่วมกันนะ คะ ค่ะ
โดยน้องออนบันเทิงไทยรัฐของเราจะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะกับช่วงเกะกะกองไทย
ก็คุณแม่ลูกที่เราบอกนะคะก็คือพี่หนิงและน้องนิรินนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังทำภารกิจอยู่แต่ว่าข้างๆเราเนี่ยคือ

ต่อไป ปังมากอะเดี๋ยวเรารอดูผลงานนะคะ
ว่าผลงานของน้องนิรินเนี่ยจะสวยเตะตาขนาดไหนคะ
นี่นะคะเราก็อยู่กับคู่แม่ลูกที่เราพูดถึงวันนี้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนิง สวัสดีค่ะน้องนิริน
ถามบรรยากาศวันนี้ทำงานด้วยกันเป็นไงบ้าง ทำงานด้วยกันก็มี moody บ้าง
เล็กน้อยใช่ไหมคะ ทะเลาะกันด้วยเล็ก ทะเลาะกันก่อนอยู่บ้าน
เพราะว่าต้องใส่หนูเพราะว่าทะเลาะกันเรื่องชุดนี้
คือหนูไม่อยากใส่ เพราะว่าหนูอะจะชอบใส่ที่เป็นแนวเป็นกางเกง
ไม่ใส่กระโปรงแล้วก็ไม่ใส่สีชมพูด้วย แล้วก็จะไม่แปะโบแบบนี้แล้วก็ไม่ชอบเอาหน้าม้าขึ้นแล้วก็จะไม่ใส่รองเท้าโบแบบนี้ โตแล้วเป็นสาวเลยแสดงว่าวันนี้
คือเป็นแบบลุคที่แบบขัดใจหนู ใช่แล้วก็แบบ ต้องเอาหน้าม้าซึ่งซึ่งหนูไม่ชินกับหน้าม้าเพราะว่าเวลาเราเดินหนูจะพูดกับแม่ตลอดว่าเดินแล้วมันไม่มั่นใจมันไม่โอเค มันไม่ happy คือเริ่มเป็นตัวของตัวเองเยอะขึ้นหลังๆก็จะใส่แค่เสื้อยืดกางเกงยีนแล้วก็แบบเซอร์เซอร์
หัวยุ่งยุ่ง กระโปรงสั้นก็จะเป็นกระโปรงสั้นแบบ ท็อปด้วยเสื้อยืดอะคือเอาเป็นว่าไม่ใช่มันจะไม่
ใช่ลุคเด็กแบบสมัยก่อนที่เราเห็นกันคือตอนนี้จะอะไรที่เป็นแบบ คือคือพลุงพลังแล้ว
ก็เซอร์มากอะ แต่ว่าเวลาเราทำงานมันก็ต้องแบบว่าให้มันตามคอนเซ็ปต์กาลและเทศะนิดนึงอะไรเงี้ยก็

แล้วค่ะ วันนี้ก็คือแบบว่าอะตามใจคุณแม่ได้เนอะใส่ชุด

เพราะว่า

ใช่ ถือว่าวันนี้ก็คือผ่านไปได้ด้วยดีเนาะสำหรับงาน

งานกับคุณลูกวันนี้ค่ะคุณแม่ให้กี่คะแนน
สอบผ่านไหมคะวันนี้ สิบคะแน

ถ้าได้ร้อยก็จะได้ของเล่นใช่ไหม
ก็คือถ้าสมมุติว่าคุยกันรู้เรื่องแล้วก็จะไม่ค่อยมีปัญหา
ส่วนใหญ่จะมีปัญหาก่อนจะก่อนจะเริ่มงานเลย
แต่พอเริ่มงานแล้วก็จะไม่ค่อยมีปัญหาก็
คือโตแล้วก็เข้าใจว่าแบบเขาก็จะมีเหตุผลของเขาเองเพิ่มมากขึ้น
ก็ต้องพยายามอธิบายนะว่าแบบอะไรได้อะไรไม่ได้
อยากให้น้องนิรินชม
คุณแม่หน่อยคุณแม่เก่งเรื่องอะไรบ้างคะ
มีเขาเก่งเรื่องแต่งตัว

หรือส่งโรงเรียนไปส่งหนูไปโรงเรียนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
Happy หนูรักมามี

วันนี้นะคะได้เห็นความน่ารักของคู่แม่ลูกนะคะ
ก็ต้องขอบคุณมากที่ให้บันเทิงไทยรัฐมาเกะกะวันนี้นะคะ
ค่ะ

น้องออนนะคะแล้วก็ทีมบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยนะคะ